คุณผู้ชมค่ะไปปังกันต่อกับซีรีส์ยอดฮิตที่หลายคนพูดกันปากต่อปาก
ซีรีส์คุณภาพช่องไทยรัฐของเราสิรานีที่รักค่ะ
ออกอากาศทางช่องเราวันเสาร์หกโมงเย็นเจอกันหน้าจอเลย

เรื่องราวในซีรีส์เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องราวความรักที่เป็นเรื่องจริงนะ
เอามาจากคำถามที่แฟนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาส่งมาปรึกษาปัญหาชีวิตนั่นแหละ
ผ่านคอลัมป์ซีรานีตอบปัญหาหัวใจก็แบ่งออกเป็นหกตอนด้วยกัน
แต่ละตอนที่เตรียมเอามาลงจอค่ะบอกเลยว่ามีเหล่านักแสดงชื่อดังมากฝีมือ

แต่ว่าวันนี้ขอรวบตึงเหล่านักร้องเสียงดีที่มาประเดิมงานแสดงผ่านซีรีส์นี้นะคะ
จะมีใครบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ
ประเดิมมาที่คนแรกค่ะนักร้องสาวมากความสามารถ
ลูกสาวหล่าของเราน้องธัญญาอาสยามมาร่วมแสดงตอนวังวนชู้ค่ะ

เรื่องศรีรานีที่รักนี่นะคะลงจอให้แฟนได้ติดตามชมกันไปแล้ว
ครั้งนี้ธัญญาบอกว่าขอพักวางไม้แป๊บหนึ่ง
มาประชันบทบาทกับนักแสดงรุ่นพี่ค่ะพี่เชนนัทวัฒน์นั่นเอง
ตัวเองขนาดนี้แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าติดใจงานแสดง
รวมไปถึงผู้ใหญ่ทางไทยรัฐด้วยนะคะว่าครั้งต่อไป

เพราะว่ามันท้าทายกับความสามารถตัวเองมาก
เพราะเราจะเล่นเล่น comedy มาตลอดเลยแบบ

แต่อันนี้คือดราม่าจ๋าเลย

แล้วก็อ้อนนิดนึงอยากได้ละครเต็มสักเรื่อง
ต้องมาแล้วป่ะ

แล้วก็นึกถึงหน้าหนูด้วยนะคะ
เอาล่ะเรื่องหน้าฉันต้องประชันธัญญาแล้วแหละ
เอาแหละ ได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เปลี่ยนโหมดมากันที่หนุ่มเต๋าภูสิน

มาร่วมแสดงในตอนคนไร้ค่า

ใช่แค่ฟังชื่อตอนก็พอจะเดาได้แล้วนะว่า
ซีนดราม่าซีนน้ำตาท่วมจอมีให้เห็นแน่
ซึ่งหนุ่มเต๋าบอกว่าบทบาทที่ได้รับเนี่ยโอ้โห
โหดราม่าแบบจัดเต็มเหมือนกัน
มีหลายซีนเลยที่สะเทินอารมณ์
และไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดแม้แต่นิดเดียว

โหสุดยอดมากคนลุกคน
ผมไม่ได้รับบทหนักแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ
พอมาดูบทเออมันก็เป็นอะไรที่มันท้าทายความสามารถ
อีกรอบหนึ่งโอเคแล้วก็ไม่ได้เยอะมาก
มันก็แค่สองตอนแต่ว่าเป็นสองตอนที่เข้มข้นมาก

ปิดท้ายกันที่นกร้องลูกทุ่งสาวและหมอทำขวานน้องยิปซีศีรษะคร
ตอนคนไร้ค่าตอนเดียวกับเต๋านี่แหละ
บอกเลยว่าครั้งนี้ยิปซีขอทุ่มสุดตัวค่ะ
เพราะว่าบทบาทที่ได้รับเนี่ยนะโอ้โหมันแซ่บเหลือเกิน
มันต้องปะทะอารมณ์กับหนุ่มเต๋าแทบทุกฉาก
พร้อมกับเล่าฉากสุดประทับใจ
และเป็นกำลังใจให้น้องลองไปฟังเสียงดูค่ะ
เป็นละครเรื่องแรกด้วยค่ะ

ก็จะต้องท่องบทให้แม่นนะคะ
ฉากที่ยืนอยู่ตรงหน้าเสาทงอะค่ะ
แล้วก็สาดน้ำครูก้อยนะคะ
ฉากนั้นก็คือเป็นฉากที่ยากมาก
เพราะว่าผู้กำกับขอว่าขอเป็นแค่
เดียวด้วยบทคาแรคเตอร์ของของจ๋าเนี่ย
จะเป็นคนที่แบบบี๊ดกรี๊ดตลอดเวลาค่ะ

ต้องยอมรับเลยว่าผู้กำกับบอกว่าประทับใจมาก
อยากให้ผู้ชมติดตามชมนะคะว่า

เพราะว่าหนูตั้งใจเต็มที่เลยค่ะกับเรื่องนี้ค่ะ อ่ารอติดตามกันเลยสุรานีที่รักทุกวันเสาร์หกโมงเย็นหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะ